สวัสดีครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับหลายพื้นที่บริเวณตอนกลางอาจจะต้องทนกับความร้อนสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เองครับปัจจัยที่จะนำเราไปสู่ฤดูร้อนเริ่มปรากฏเห็นเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนโดยเฉพาะบริเวณตอนกลางครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีลักษณะการก่อตัวของฝนการก่อตัวของกระแส

นะครับมีตกประปรายกระจายตัวในพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกนี่คือช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกลงมา
ก็จะทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากนั้นภาคเหนือจะอากาศเย็นลง
คลื่นลมนะครับหลังจากที่ตอนนี้กระแสลมเปลี่ยนแปลงแล้ว

จนกว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้าก็จะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ